ใครที่คิดจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงต้องมั่นใจว่าตัวเองเลี้ยงได้

ใช่ค่ะเพราะว่าใครที่เอาไปทิ้งอาจจะได้รับพรจากพระนะคะ

รพรนี้เจ้าอาวาสวัด เขาแก้วในจังหวัดสุราธานี
ไม่ได้ให้เองแต่ว่า ขึ้นป้ายไวนิลไว้เลย อ่าฮะ

ป้ายไวนิวขนาดใหญ่ใบนี้นะคะมีข้อความเตือนสติเจ้าของ
ที่คิดจะนำสุนัขแล้วก็แมวไปปล่อยวัด
ถูกนำไปติดไว้ที่กำแพงของวัดเลยนะคะ
อยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานีค่ะ
พระครูวิสุทธิวุฒิกุลเป็นเจ้าอาวาสอาวาสวัดบอกว่า
ป้ายนี้ไม่ใช่ป้ายประชดแค่อยากเตือนสติ
เจ้าของที่คิดจะนำสัตว์เลี้ยงของตัวเองไปทิ้งตามวัดให้ระวังบาป
หลายรายนำลูกแมวเกิดใหม่ยังไม่หย่านมเลย
ทิ้งไว้ในวัดนะคะเท่ากับเป็นการพรากแม่พรากลูก
บางคนนำสัตว์เลี้ยงที่โตแล้วไปทิ้งจึงอยากให้ย้อนคิดถึงครอบครัว
หากวันหนึ่งถูกลูกหลานนำไปทิ้งคงไม่ต่างจากสุนัข
มีข่าวดีมาบอกผู้ใดอยากให้ครอบครัวแตกแยก เอา มาทิ้งสินี่ อวยพร
ครอบครัวของท่านเนี่ยจะได้อย่างนี้เลยได้พรแบบนี้ไป
ใช่นะคะให้นึกถึงสร้างปัญหาให้กับวัดด้วย
ปัจจุบันนี้สุนัขและแมวถูกทิ้งในวัดเขาแก้วนะ
เฉพาะวัดเดียวนะคะหกสิบตัวแล้วนะคะ
อย่าคิดที่จะนำสัตว์เลี้ยงไปทิ้งในวัด
แต่ว่าสิ่งที่คิดได้คิดให้มากก่อนที่จะตัดสินใจ
เพราะถือเป็นการสร้างบาปครั้งใหม่ในชีวิตค่ะ อืมนะครับ
ก็ให้คิดถึงเหมือนเราเนี่ยเหมือนเราถูกพรากแม่พรากลูกเนี่ยนะ
คิดถึงครอบครัวของตัวเรานะครับ